สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
พบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งแบบนี้
วันนี้อยู่กับดิฉันจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์เช่นเคยนะคะสำหรับไทยรัฐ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

การทำแผนในจุดแรกเป็นจุดที่นายทิติพงศ์อ้างว่าทันทีที่ลูกชายเรียก
คว้าปืนลูกซองยาวเดินออกมาจากห้องนอน
จังหวะนั้นลูกชายบอกว่าอีกฝ่ายมีมีด
ก่อนจะได้ยินเสียงคล้ายปืนสองนัด
จึงออกมายืนหน้าบ้านพร้อมกับยิงสวนไปอีกหนึ่งนัด
ส่วนอีกหนึ่งนัดขัดลำกล้องกระสุนไม่แตก
จุดที่สองเป็นจุดที่ลูกชายเดินตามหลังมา
และพยายามตบปืนเพื่อให้ผู้เป็นพ่อหยุดยิง
แต่ผู้เป็นพ่อกลับเดินออกมาหน้าอู่

ยืนยันว่าจำเป็นต้องปกป้องลูก

เพราะอีกฝ่ายเคยพกมีดมาหาเรื่องลูกชายแล้วครั้งหนึ่ง
ปมเหตุก่อนเกิดเรื่องบานปลายนายพลวัฒน์ภาควัฒน์

ลูกชายนายทิติพงศ์ผู้ก่อเหตุ

เคยเข้าไปแสดงความเห็นในเฟซบุ๊คของรุ่นพี่คนหนึ่ง

กลุ่มของนายวิรัติขับรถเก๋งมา
เบิ้ลเครื่องรถยนต์ใส่เสียงดังหน้าอู่

เมื่อคืนนี้กลุ่มนายวิรัติขับรถมาฝั่งตรงข้ามอู่
ก่อนได้ยินเสียงคล้ายปืนถูกที่ประตูจึงออกมาดู
เห็นรถกระบะคู่กรณีจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม

หนึ่งในกลุ่มของนายวิรัติเดินข้ามถนนมา

และเห็นถือมีดมาด้วยจึงเรียกพ่อลงมา
จากนั้นได้ยินเสียงดังคล้ายปืนอีกหนึ่งนัด

โดยพยายามเข้าไปแย่งปืนจากพ่อให้หยุดยิง

จนมีคนเจ็บก่อนยืนรอมอบตัวกับตำรวจ

มีรุ่นพี่โทรศัพท์มาถามถึงเหตุถูกเบิ้ลรถใส่

ตอบกลับว่าให้มาไหว้ขอโทษที่อู่
คนกลางตอบว่าอีกฝ่ายไม่ขอโทษเพราะอายุเยอะกว่า
รับว่าเห็นใจที่คมกระสุนฝีมือพ่อ

และเข้าใจที่พ่อพยายามปกป้องเขา
ผมได้ยินเสียงปืนก่อนครั้งแรกแล้วก็มันแล้วผมก็เลยหันว่า
ออกมาหน้าประตูอู่มันมีคนมามองอยู่ตรงเนี้ยครับผมก็เลยถามว่ามึงมาทำอะไรมึงมาเป็นใครมึงมาทำอะไร
แล้วเขาเขาก็พูดว่ามึงก็มาดิผมก็บอกว่าได้มึงรอแป๊บนึงผมก็เรียกเข้าไปเคาะกระจกเรียกพ่อพ่อหยิบปืนออกมาหน่อยมันมามันถือมีดจะมาแทงพอพ่อออกมาพ่อก็
เลยครับ เขามีการอ้างว่ามีการโพสต์แบบลักษณะเหมือนเหยียดไปที่อู่เขา อ่าเอาโพสต์นั้นมาเอาเอาโพสต์นั้นมาได้ครับ

ผมโพสต์จริงครับเพราะว่าเขามาเบิ้ลรถหน้าอู่ผมแล้ว

เขาไปโทรไปโทรหาคนนี้

เขาก็โทรมาถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

ขอโทษก็ได้นะผมก็ลูกสองแล้ว

ทางนู้นไม่ขอโทษเพราะว่าเขาอายุเยอะกว่า
ส่วนแฟนสาวนายวิโรธคนขับรถกระบะ
หลังล่าสุดนายวิโรธแฟนนุ่มต้องจบชีวิต

รุนแรงเกินไปเพราะแฟนของเธอไม่ได้พกอาวุธไป

จะไปแทงจะไปฟันเขาเรายิงปืนขึ้นฟ้ามั่ว พูดไปได้ยังไง เบื้องต้นตำรวจสภ.บางปะอินแจ้งข้อหานายทิติพงศ์
ฐานพยายามฆ่าผู้อื่นพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน
ก่อนรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน